สาวสวยกันไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูหนุ่มๆกันบ้าง
ต้องบอกว่านุ่มในวงการบันเทิงบ้านเราบอกเลยว่ามีเยอะแยะมากมาย
และหนุ่มแต่ละคนทั้งหล่อทั้งล่ำ
แต่วันนี้เราจะเอานุ่มที่สายหม่ำสายกินมาให้ชมกัน
ว่าเอ๊ะทำไมนะเขากินกันเก่งขนาดนี้
แต่หุ่นเนี่ยยังล่ำยังแบบหน้าซูมหน้ามองอยู่เลยค่ะ
ปะเนี่ย มาดูที่คนแรกกันเลยค่ะ
หนุ่มหมากปรินบอกว่าคนนี้เนี่ยเป็นสายกินที่แท้จริงเลยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นของขาวนี่เลยพิซซ่า
หรือจะเป็นของหวานหรือจะเป็นเมนูไหน
ไหนนะคะหนุ่มหมาก็ชื่นชอบแล้วก็จัดให้ได้หมดเลยค่ะ
และยิ่งตอนนี้นะเขามีรายการยูทูปไงคุณ
รายการชื่อว่าหมากคิมชิมให้
รายการนี้ทำกับน้องคิมเบอร์รี่นะคะ
เรียกว่าชิมอาหารหลากหลายมากมายเลย
แต่แน่นอนว่ากินเข้าไปแล้วเนี่ยแต่ก็สงสัยนะคะว่าหุ่นทำไมยังแบบว่า
ยังสตาร์ฟยังคงไว้แบบนี้อยู่นะคะ

หนุ่มหมากเขาชอบออกกำลังกายชอบทำกิจกรรมเกี่ยวกับการใช้แรง

แล้วก็เป็นนุ่มที่ดูแลตัวเองดีมากจริง
เพราะฉะนั้นแล้วซิกแพคไม่มีหายนะจ๊ะ

ยกนิ้วให้พระเอกคนนี้กันหน่อยนะคะ

ตามมาติดเลยค่ะกับพระเอกหนุ่มช่องเดียวกันหนุ่มอเล็ก
นั่นเองบอกเลยว่าคนนี้ก็เป็นสายกินเหมือนกันเพราะว่าเขาเนี่ยก็ทำรายการ
ยูทูปช่องของตัวเองเหมือนกันชื่อรายการว่าอาหารของอเล็กไม่ใช่น้องโบของอเล็กนะคะ
ตายแล้วอุ๊ยตายแล้วจะถามปานอยู่พอดีเลยว่าใช่รายการนี้ไหม
ที่กินไปกินมาแล้วได้แฟนอะ บางกระเจ้าอะเนาะ และด้วยการชอบกินชอบทานแบบนี้ค่ะ แซว
ทำให้หนุ่มอเล็กนะคะกลายเป็นขึ้นชื่อว่าเป็นนักชิมตัวยงอีกคนเลย
ซึ่งไม่ว่าจะเมนูไหนอเล็กจัดให้แล้วคุณผู้ชมดูภาพตามกันไปเลย
เขาออกกำลังกายไงคะเขากินเสร็จแล้วเขาก็ไปเบิร์นออกกำลังกาย
เพราะฉะนั้นเนี่ยกล้ามแน่นๆก็จะไม่หายไปไหนแล้วก็ที่เห็นนกชอบเข้ายิมแบบนี้
ก็เพราะว่าอยากจะฟิตหุ่นให้หล่อไม่รู้ว่าอยากจะครองใจใครหรือเปล่านะคะ
เอาจริงนะเวลาเห็นหน้าตีของหนุ่มอเล็กเนี่ยถ้าดูแต่หน้าคือดูละมุนน่ารัก
ถอดเสื้อโชว์กล้ามเท่านั้นแหละกล้าวใจใช่เยอะ
เอาละค่ะมาปิดท้ายกันที่คนนี้ค่ะเป็นนักชิมตัวยงเหมือนกันนี่เลย
ดีเจพุทธพุทธิชัยหลับหูหลับตากินไปเลยนะคะ
อย่างที่หลายคนรู้ว่าภรรยาของเขาคุณจุ๋ยวรัทยาคนสวยเนี่ย
มีเสน่ห์ไปจวักที่บอกว่าเลิศมาก

เออเนี่ยดูเขาถืออะไรก็ไม่รู้นะคะรู้สึกว่าแบบจะอเด็ดอร่อยเป็นพิเศษ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อคุณภรรยาเสิร์ฟอาหารให้ทานถึงที่
คุณสามีมีเหรอจะปฏิเสธก็จัดให้ไปเลย
ทานเสร็จแล้วก็ยังไงล่ะไปปั่นจักรยานเอาออกในทันที
เพราะว่าเขาต้องใช้รูปร่างในการทำงานต่อไปอะเนาะ
แล้วต้องบอกว่าหนุ่มแต่ละคนบอกเลยนะว่าต้องชื่นชม
แล้วก็ยกนิ้วให้เขามากจริงเพราะว่านอกจากจะทานแล้ว
เราอยากทานตามแล้วเนี่ยเรายังได้เห็นการออกกำลังกายของเขา
ซึ่งแบบเป็นวินัยที่ดีมากเลยจริงเนาะ